ส่วนเรื่องนี้ค่ะต่อจิ๊กซอจนออกหมายจับได้แล้วค่ะ
เมื่อวานนี้เล่าไปว่ามีพ่อค้าเข้าสารในอำเภอกเกษตรวิสัย
จังหวัดร้อยเอ็ดถูกฆ่าตายคือเสียชีวิตอยู่ที่กลางถนนเลยนะคะ
คือศพก็อยู่ใกล้กับร้านขายข้าวสารของตัวเองนี่แหละ
ทีนี้ค่ะตอนแรกเลยเนี่ยสงสัยอดีตสามีของภรรยาผู้ตาย
คือผู้ตายเขาเพิ่งคบหากับภรรยาคนนี้ได้ไม่กี่เดือน
แล้วผู้หญิงเขาก็เพิ่งเลิกกับอดีตสามีอะค่ะ
สงสัยคนนั้นสุดท้ายตำรวจบอกว่ามันใช่แหละ
รวบรวมพยาหลักฐานแล้วมันใช่แน่เลยออกหมายจับนะคะ
ออกหมายจับแล้วเนี่ยค่ะคนนี้นะคะ
ตอนนี้นะคะทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะ
ได้มีการนิมนต์พระสงฆ์ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ช่วงประมาณสี่โมงเย็นนะคะพ่อกับแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็ไปนิมนต์พระสงฆ์ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ ที่ตั้งศพบำเพ็ญกุศล
ก็คือที่บ้านป่าม่วงนะคะอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด คือ พ่อกับแม่และคนในครอบครัวบอกว่า เชื่อว่าผู้เสียชีวิตอาจจะยังไม่รู้ว่าตัวเองเสียชีวิตไปแล้ว ก็วิญญาณอาจจะล่อง
ที่จุดเกิดเหตุก็เลยมาทำพิธีแบบนี้นะคะ
เพื่อให้กลับไปบ้านไปทำพิธีบำเพ็ญกุศลตามประเพณีค่ะ
ให้พระมาเชิญมันก็จะเป็นพิธีเขาอาจจะรู้ตัวแล้ว คือจะให้เขากลับไปที่บ้านเราตรงนู้นใช่ไหมครับ ให้วิญญาณไปอยู่นู่น วิญญาณเรียกวิญญาณกลับไป ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายพงศักดิ์วิชัยอายุห้าสิบปีนะคะ
เป็นพ่อค้าร้านขายข้าวสารเสียชีวิตแบบนี้ค่ะ
อยู่กลางถนนแบบนี้นะคะเมื่อสักครู่นี้พ่อแม่ก็ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดนี้เลย
จุดที่พบศพย้อนเหตุการณ์นิดนึงค่ะ
คือตำรวจภูทรเกษตรวิสัยไปตรวจสอบนะคะ
เพราะว่าได้รับแจ้งว่ามีคนถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
จุดเกิดเหตุตรงนี้คือตรอกถนนเทพลีลาตลาดสดเทศบาลเกษตรวิสัย
ที่อำเภอกเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ตัวนายพงศักดิ์เนี่ยค่ะถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
ลักษณะบาดแผลเป็นแบบนี้ค่ะ
คือถูกของมีคมแทงที่หน้าท้องและที่ลำคอฝั่งขวา
ตำรวจสพเกษตรวิสัยก็ตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
แล้วก็ไปคุยกับพยานแถวนั้นนะคะที่เขาเห็นเหตุการณ์
และสำคัญมากก็คือไปดูกล้องวงจรปิด
ตั้งปมการลงมือก่อเหตุเอาไว้
ตอนแรกเนี่ยมีเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัว
มีเรื่องของปมชู้สาวด้วยแต่ให้น้ำหนักไปที่เรื่องชู้สาว
เพราะว่าผู้ตายเคยมีปัญหากับสามีเก่าของภรรยา
ที่ชื่อว่านายอุดรยุพินนครบุรีอายุสี่สิบหกปี
นี่คือผู้เสียชีวิตนะคะนายพงศักดิ์วิชัยอายุ๕๐
ทีนี้ค่ะมีคนที่บ้านอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
เขาให้ข้อมูลได้ค่อนข้างชัดเจน
นายเรืองชัยศรีลาค่ะเขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
ว่าปกติแล้วเนี่ยนายพงศักดิ์ผู้เสียชีวิต
จะมาเปิดร้านตอนตีห้าหกโมง
แล้วเขาก็จะได้ยินเสียงนายพงศักดิ์เปิดประตู
เป็นประตูม้วนประตูเหล็กอะนะคะได้ยินเสียงเป็นประจำ
แต่ช่วงก่อนเกิดเหตุนะคะก็คือช่วงเช้าเมื่อวาน
ได้ยินเสียงเปิดประตูแต่ไม่สุดเหมือนกับเปิดได้แป๊บเดียว
แล้วเขาก็ได้ยินเสียงคนเรียกชื่อเขาอยู่หลายรอบ
เหมือนกับเรียกขอความช่วยเหลือเขาก็เปิดประตูมาดู
เห็นนายพงศักดิ์นอนอยู่บนถนนแล้วอะค่ะ
แต่พอไปดูคือนายพงศักดิ์เสียชีวิตไปแล้ว
เรืองชัยคนนี้บอกว่าสภาพศพที่ไปดูตอนแรกเลยนะ
แล้วเขาก็เป็นคนโทรแจ้งตำรวจเอง
เขาก็เลยบอกว่าโอ้โหนึกย้อนไป
ช่วงได้ยินเสียงเปิดประตู
ก็เลยคิดว่าเหตุการณ์มันน่าจะเป็นลักษณะ
ที่ว่านายพงศักดิ์คงนั่งเปิดประตูร้าน
ลักษณะแบบนี้นะคะหันหลังออกถนน
คนร้ายฉวยโอกาสมาทางด้านหลังแทงที่คอฝั่งขวาพอแทงปุ๊บนายพงศักดิ์หันหน้าออกมาคนร้ายเลยแทงที่ท้องอีกแผลหนึ่ง
แล้วคนร้ายก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนายพงศักดิ์ก็เดินออกมาเพื่อร้องขอความช่วยเหลือ
เลยล้มเสียชีวิตอยู่กลางถนนนะคะ เหตุการณ์นี้ตัวเพื่อนบ้านก็บอกว่า
ก็ตั้งปมไว้น่าจะเป็นเรื่องชู้สาวเหมือนกันให้น้ำหนักไปเรื่องนี้เหมือนกัน
อาจจะเป็นอดีตสามีของภรรยาผู้เสียชีวิตนะคะ พอดีปกติเขาจะเปิดประมาณตีห้าครึ่งหรือว่าหกโมงแต่วันนั้นเขา
มาเปิดก่อนผมผมได้ยินเสียงประตูดังดัง พวกขึ้นนิดหนึ่งนะดังดังเสียงชวดประมาณนิดหนึ่งประมาณคืบหนึ่งประมาณคืบหนึ่ง ทุกวันจะเปิดเสียงยาวขึ้นไปเลยครับ หลังจากนั้นสักพักหนึ่งผมได้ยินเสียงคนร้องแต่ไม่ทราบว่าใครร้องครับเสียงโป๊กเว้ยโว้ยให้ให้ช่วยหน่อยช่วยหน่อย เรียกเรียกว่าพี่ดอนช่วยหน่อยช่วครับ ครับ ยหน่อยผมก็ไม่ทราบว่าใครร้อง ครับ
คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาไปตลาดนะครับครับก็ผม
พอผมเปิดประตูขึ้นผมวิ่งออกไปดูก็เห็นนายพงศักดิ์ที่เสียชีวิตครับ
ที่เสียชีวิตอยู่กลางถนนผมก็เลยรีบวิ่งเข้ามาบอกลูกให้แจ้งตำรวจ
เธอก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะคะเธอบอกว่าปกติแล้วตัวเธอกับนายพงศักดิ์จะมาเปิดร้านตั้งแต่ตีห้า แต่ช่วงเช้าก่อนเกิดเหตุนะคะ
นายพงศักดิ์ออกมาจากบ้าน มาเปิดร้านก่อนนะคะ ซึ่งบ้านกับร้าน ก็อยู่ติดกัน
เธอได้ยินเสียงคนร้องค่ะก็คิดว่ามีคนถูกรถชนหรือเปล่าเธอออกมาดูปรากฏว่าเห็นนายพงศักดิ์นอนเสียชีวิตอยู่บนถนนอยู่กลางถนนแบบนี้นะคะ
แล้วก็เห็นรถจักรยานยนต์ของสามีเก่าเธอขี่หลบหนีไปเธอบอกเธอจำได้ จำรูปร่างลักษณะจำรถจักรยานยนต์ได้ ครับ
เธอเลยมั่นใจว่าคนก่อเหตุคืออดีตสามีเธอแน่นอนคือก่อนหน้านี้ค่ะสามีเก่าของเธอเคยบอกเธอว่าถ้าไม่ได้ครอบครองเธอ
คนอื่นก็อย่าได้ไปครอบครอง แต่เธอบอกว่าก็คิดว่าแค่ขู่ไปแบบนั้น ไม่คิดว่าจะกล้าลงมือขนาดนี้คือเลิกกันไปแล้ว อืม
เลิกกันไปห้าเดือนแล้วเธอก็มาอยู่กินกับนายพงศักดิ์นะคะ ทีนี้ค่ะตำรวจสภ.เกษตรวิสัยก็รวบรวมหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับ
นายอุดรอายุ สี่สิบหก ปี สามีเก่าของภรรยาผู้เสียชีวิตเรียบร้อยนะคะ มีเบาะแสว่าก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปคาดว่าน่าจะยังคงหลบหนีอยู่ในพื้นที่
คือวันนี้ค่ะทางรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดพันตำรวจเอกศิรสันเยื้อนสงวนชัยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
แล้วก็บอกว่าตัวผู้ต้องหาอยู่ระหว่างการหลบหนีตอนนี้ประสานเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เร่งตามตัวผู้ต้องหานะคะ ครับ
คือขีดเส้นตายเอาไว้ว่าเจ็ดวันได้ตัวแน่ ดังนั้นฝากผ่านสื่อไปเลยว่า
มอบตัวเถอะ มอบตัวโทษหนักอาจจะกลายเป็นเบาแต่ถ้ายังหนีแล้วต่อสู้ขัดขืนเนี่ยนะ
ให้ระวังนะอย่าสู้อย่าขัดขืนเป็นอันขาดนะคะคือเตือนแล้วก็ขู่เลยอะขู่ผ่านสื่อเลยค่ะ ครับ